ท่านผู้ชมครับดูเด็กวัยรุ่นที่ระยองหน่อย ยกพวกตีกัน แล้วก็ไปเอาคืนกันนะฮะ ค่ะ
แต่ทีนี้คนที่เขาเสียหายอะ นี่ร้านขายของเก่านะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านเห็นไหมครับ
จักรยานยนต์มาแปดคันผ่านหน้าร้านวัยรุ่นสองคนลงมาก่อน
ถือไม้กับเหล็กเข้ามามาตีนะมาทุบนะครับ
แล้ววิ่งหายไปในความมืดนี่ผ่านไปสองสามนาทีขี่รถย้อนมาอีก
คราวนี้ลงมาห้าคนนะฮะ มาเครื่องประทัดยักษ์ใส่ร้านอีก
นี่ครับคืนสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ ช่วงกลางดึกนะฮะตีสองกว่านี่นะครับ
ร้านขายของเก่าร้านนี้นะฮะเจ้าของร้านคือคุณนภาสายบุญขันนะครับ
เขาก็เอาหลักฐานตรงนี้ไปแจ้งความกับสพมาพตะพุธ อ่า ค่ะ
แล้วตำรวจบอกอันนี้ไม่ยาก เห็นก็รู้แล้วว่าลูกหลานใคร นะฮะ
ไปตามตัวมาจนได้นะครับทุกผู้ชมครับทั้งหมดเนี่ย
ที่ไปก่อเหตุสิบห้าคนนะฮะ อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบหก ปี
นี่เด็กมัธยมขาสั้นทั้งนั้นนี่นะฮะ บางคนก็เรียนอาชีวะโอ้โหดูสิ
สิบสามสิบสี่สิบห้าอย่างเงี้ย อายุมากสุดสิบหกนี่ ค่ะ
แล้วไปโอ้โหดูสิฮะ หลังจากนั้นก็เชิญผู้ปกครองมานะครับ
ทุกผู้ชมครับทั้งหมดเนี่ยทำให้ทราบว่ากลุ่มเยาวชนที่ก่อเหตุ
คลิปวงจรปิดนะครับเป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง
ในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง แล้วไปมีเรื่องกับเด็กอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่อยู่โรงเรียนเดียวกันนะอยู่โรงเรียนเดียวกัน ค่ะ
ยกพวกไปทะเลาะกันมาก่อนรอบหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นกลางดึกตีสองกว่า
อีกฝั่งนึงเนี่ยยกพวกมาเอาคืน ด้วยการมานี่ฮะ
เครื่องประทัดยักษ์ใส่เอาไม้ตีเอาไม้เครื่องนี่นะฮะ
สงสัยจะรู้ว่าคู่กรณีเขาอยู่ร้านนี้ นี่แต่เจ้าของร้านที่เป็นผู้ใหญ่เขาไม่ยอมนะครับ ค่ะ
หลังจากสอบสวนจนได้ความนะครับตำรวจก็ให้เยาวชนทั้งสองกลุ่มเนี่ย
ปรับความเข้าใจกัน นะ ตำรวจบอก โอ้โห น้องอายุเพิ่งเท่านี้เอง เบื้องต้นก็ กลุ่มเยาวชนก็จะทำการ จับไม้จับ มือกัน
นี่จะเสียประวัติมีคดีตั้งแต่เด็กกันเลยเหรอ
โตมาอยากจะเป็นทหารตำรวจสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารอะไรพวกนี้ทำงานราชการก็ลำบากอีกนะ
บางทีเอกชนเขาก็ไม่รับนะฮะ เห็นไหมตัวแค่นี้เห็นไหม สองกลุ่ม
ตำรวจก็เลยให้มาทำความเข้าใจกันแล้วก็บอกว่าเออจากนี้ไปต้องเป็นเพื่อนกันนะ
อย่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันอีกมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน
อยู่โรงเรียนเดียวกันด้วยอะ นี่เห็นไหมฮะ ทางผู้ปกครองของน้องๆกลุ่มนี้นะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มที่บุกไปทำลายทรัพย์สินของร้านขายของเก่าเขา

เจ้าของร้านขายของเก่าก็บอกว่าก็เห็นเด็กเขาก็จับไม้จับมือกันได้
ก็ถือว่าก็เป็นเรื่องที่ดีไป
โอ้โหดูสิ ดีนะตำรวจเขายังเคลียร์ให้ได้นะ อืม